ลุ้นกับเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับระทึกกลางกรุงเลยครับ
ผู้ชายคนนี้มีอาการคลั่งวัย แปดสิบ กว่าแล้วนะครับ จู่ๆยิงพี่ยิงน้องเนี่ยมีอาการบาดเจ็บ สอง คน
ไม่ยอมมอบตัวง่ายด้วยถือปืนวนไปเวียนมาอยู่ในบ้าน
บางช่วงบางจังหวะเหมือนเอาปืนมาเจาะที่หัวตัวเองครับ
ผมขอคุยกับตัวแทนนักข่าวสักคนได้ไหม อุ้ย
ทำไมคะ เป็นนาทีวัดใจมากเลยนะแล้วก็ต้องมีนักข่าวเข้าไปคุยกับเขานะ
เพื่อถามว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้น
เห็นว่ามาจากความเครียดเรื่องของมรดกเงินเงินทองทองครับ
ย้อนกลับไปช่วงประมาณบ่ายโมงที่ผ่านมาครับ
ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ตำรวจสนบางโพงพางและเจ้าหน้าที่
รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงบาดเจ็บสองคนที่บ้านพักหลังหนึ่ง

นี่นะฮะก็รีบไปตรวจสอบทันที
ในพื้นที่แขวงช่องนนทรีย์กรุงเทพมหานคร
ตอนไปถึงเนี่ยมีผู้ชายคนที่ก่อเหตุถือปืนอยู่หน้าบ้าน
เดินไปเดินมาไม่ยอมมอบตัวไม่ยอมให้จับกลุ่ม
จากนั้นเจ้าหน้าที่ไปดูอาการคนเจ็บ
พยายามเจรจาเขาก็ไม่ยอมครับ
ยังคงเดินถือปืนและมีอาการเหมือนเครียด
บางช่วงเอาปืนมาเจาะที่ที่หัวตัวเองด้วยนะครับ
เวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมง

เขายอมให้เจ้าหน้าที่ไปรับตัวคนเจ็บสองคนออกจากบ้านได้
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปพาคนเจ็บออกมา

ผู้หญิงโดนยิงที่อกด้านขวา
ส่วนผู้ชายมีบาดแผลที่หน้าเหมือนโดนปืนตบฮะ
สอบถาม เบื้องต้นพบว่าคนเจ็บทั้งสองคนครับ

คนก่อเหตุเป็นพี่ชายแล้วอยู่บ้านกับน้องชายและน้องสาว

หลานเนี่ยเป็นลูกของน้องสาวคนที่โดนยิงอกด้านขวานั่นนะครับ
ก่อนหน้านั้นนั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันสี่คนจู่
พี่ชายคนที่เขาถือปืนก่อเหตุ
ทะเลาะกับหลานไม่รู้เรื่องอะไร
แม่ของหลานมีศักดิ์เป็นน้องสาวคนก่อเหตุเข้าไปห้าม
พอกันเถอะเลิกแล้วต่อกันนะอย่าทะเลาะกันอีกเลย
จู่ ผู้ก่อเหตุชักปืนออกมายิงครับ

ทำให้น้องชายอีกคนที่เห็นเหตุการณ์จะเข้าไปช่วยห้าม
โดนปืนตบสวนออกมาฮะบาดเจ็บเลยครับ
เขาคิดว่าพี่ชายคงจะเตรียมการก่อเหตุ

เพราะว่าจู่ปืนพกติดตัว
ซึ่งก่อนหน้านั้นคือนั่งกินข้าวกันอยู่จะพกปืนทำไม
ตอนนี้สงสัยพี่น่าจะเครียดเรื่องเงินภายในครอบครัวหรือเปล่า

นี่ฮะน้องชายของผู้ก่อเหตุเล่าให้ฟังก็คือ
น่าจะเริ่มมาจากลุงและหลานทะเลาะกัน
หลังจากนั้นพอแม่ของหลานเข้าไปห้ามก็เลยโดนยิง
แล้วพอน้องชายผู้ก่อเหตุไปช่วยห้ามอีกคนหนึ่ง
โดนปืนตบหน้าแบบนี้นะฮะบาดเจ็บ
ต่อมาครับผู้ก่อเหตุเขาขอเจรจากับตัวแทนนักข่าว

ตำรวจก็เลยพาเข้าไปหลังจากที่หารือกันแล้วเรียบร้อย

นักข่าวเข้าไปคุยแล้วก็ออกมาเล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าตอนที่ไปคุยนะผู้ก่อเหตุเนี่ยจริงแล้วเนี่ยยังคงยิ้มแย้ม
พูดคุยได้ปกตินะเหมือนแค่ต้องการหาคนรับฟัง
แล้วระบายความในใจความอัดอั้นตันใจคุณผู้ชมคุณขวัญ
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเหมือนจะโดนพี่น้องจะโกงจะแย่งสมบัติ
ก็เลยกลัวเล่าผ่านนักข่าวมาแบบนี้
นักข่าวเองก็เลยออกมาเล่าให้กับเจ้าหน้าที่ฟังนะฮะ
ตอนที่รู้ข่าวว่านักข่าวต้องเข้าไป ผมก็ลุ้นและกลัวแทนเลยนะ
ยังดีว่าเจ้าหน้าที่เขาช่วยกันวางแผนแล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยนะฮะ
แต่เขาก็ยังไม่มอบตัวนะคุณลุงคนที่ก่อเหตุเนี่ย
เวลาล่วงมาบ่ายสองครับทางด้านของดาบตำรวจประวินแสงจันทร์ครับ
เป็นผบหมู่ครับผู้บังคับหมู่
หน่วยสำคัญก็คือกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ
บกสปพครับเจรจากับคนก่อเหตุ
ได้ข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุอายุประมาณ แปดสิบ เป็นอดีตทหาร
เกษียณอายุราชการแล้วอาวุธที่ใช้เป็นลูกโม่จุดสามแปดมม.
ยิงน้องสาวหนึ่งนัดทะเลาะกันเรื่องทรัพย์สิน
หลังจากนั้นก็ทำร้ายน้องชายนี่นะครับ
หลังจากนั้นก็พอเคลียร์คนเจ็บออก
เคลียร์พื้นที่เสร็จเจรจาเกลี้ยกล่อมกันอยู่นานสองนาน
เวลาล่วงเข้าสู่บ่ายสองโมงครึ่ง
สุดท้ายความพยายามเป็นผลสำเร็จครับ

เมื่อประมาณสักย้อนกลับไปเกือบหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว
คนก่อเหตุเนี่ยเขายอมแล้ว
ตำรวจก็เลยไปคุมตัวออกมา
หลังจากที่เขามอบตัวและพาไปที่สนบางโพงพาง

ผู้หญิงที่โดนยิงอาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
ส่วนตัวคนก่อเหตุเขาก็มอบตัวไม่มีการต่อสู้ขัดขืน
แล้วปมเหตุมันมาจากปัญหาเรื่องการจัดสรรมรดกในครอบครัวครับ
นี่ฮะปืนที่ใช้เป็นลูกโม่
อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าปืนมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
หรือไม่อย่างไร มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าผู้ก่อเหตุนั้นเคยทำงาน ค่ะ
เกี่ยวกับหน่วยงานรักษาความปลอดภัยด้วย
ก็เลยชำนิชำนาญในการใช้ปืน
และเบื้องต้นบรรยากาศตอนคุมตัวมาที่โรงพัก

ท่าทีก็ดูอ่อนลงไม่ได้มีอาการเครียด
หรือว่าตาแข็งมองตาขวางแต่อย่างใด

แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วเรียบร้อยครับ
เวลาเห็นข่าวแบบนี้แล้วเราจะกลัวกันไปหมดเลย
ตอนนี้เรามีภาพจำในหลายเหตุการณ์